ไปไปดูประเพณีความเชื่อกันนะคะประเพณีความเชื่อนี้สืบทอดกันมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วค่ะ
คุณผู้ชมไปที่ตลาดประดู่จังหวัดนครราชศรีมาชาวบ้านที่นี่เขาจัดทำพิธีกรรมขึ้นค่ะ
ไปที่บริเวณริมสระน้ำโบราณหมู่บ้านตลาดประดูนะคะอยู่ที่ตำบลกระชอนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้นะนะมีชาวบ้านแล้วก็พระพิสุสงฆ์
ซึ่งเป็นพิธีโบราณค่ะที่ชาวบ้านเขาทำสืบทอดกันมานานเป็นร้อยปีแล้ว
แล้วก็มีการรำบวงสวงจากชาวบ้านในหมู่บ้านด้วยนะคะ
ในพิธีที่เห็นพระทำพิธีแบบนี้เนี่ยนะ
นอกจากนี้ยังมีเทศนาด้วยนะ
เทศนธรรมเป็นการสอนธรรมะให้กับชาวบ้านเขาด้วย

โดยพิธีนี้นะคะถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ที่บริเวณริมสระโบราณกลางหมู่บ้านแห่งนี้
ตามความเชื่อที่ว่าในสมัยโบราณ

ได้ประกอบพิธีขอขมาแม่น้ำขอขมาพระแม่คงคา
อีกทั้งยังเป็นสระน้ำที่ชาวบ้าน
ใช้ดื่มใช้กินอุปโภคบริโภคกันมา
แล้วก็เป็นสระน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนในชุมชนไง
ก็ถือว่าเป็นสระน้ำที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัย
ปกปักรักษาคอยปกป้องคุ้มครองชาวบ้าน
แล้วก็ให้ชุมชนเกิดความสงบสุขนั่นเองนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีโบราณ
นอกจากจะทำเพื่อสืบทอดประเพณีตามความเชื่อของท้องถิ่นแล้ว
ก็ยังทำให้เราได้เห็นถึงวิถีชีวิต
ความเป็นอยู่ของชาวบ้านในชุมชนเล็กแห่งนี้อีกด้วยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าชาวบ้านเขาเชื่อกันว่า
บ่อน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนในชุมชนมา
ก็เลยทำพิธีเพื่อความสบายใจของคนในชุมชน
อย่างที่บอกไปอย่างที่คุณชนะบอกเขาก็มีการเทศนาธรรมด้วย
ให้ความรู้ต่างด้วยก็คือได้ไปงานบุญนั่นแหละ
เอาจริงแล้วก็คือได้ทำพิธีที่เรียกได้ว่าสืบทอดกัน

คือคนไทยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรารู้จักกระตันยูกระตะเวทีเนี่ยเราจะเจริญรุ่ง
เรืองเขาก็เชื่อกันว่าบ่อน้ำเนี่ยเป็นบ่อน้ำของปู่ย่าตายายคนเท่าคนแก่